คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไป

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศหลายจุดเลยทีเดียว
พื้นที่ภาคใต้ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักตกนานในหลายพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนจะลดลงนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนะครับ
หลังจากนี้ครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงทั้งหมดทั้งมวลนี้
เกิดจากอะไรเราจะมาตรวจสอบกันในเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้มีปัจจัยหลักสองอย่างที่จะเข้ามา
ทำให้เกิดสถานการณ์ฝนในเมืองในของเรานะครับ
ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งก็สามารถพัฒนาความรุนแรง
เหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก่อตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ
เบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย เมื่อวานนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนาม
แล้วก็ประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้มาจนถึงณขณะนี้
จะสังเกตว่าทิศทางของหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีการเคลื่อนตัว

ขณะนี้กำลังเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับ
แต่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็มีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เอง
ก็จะมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องเข้าสู่ภาคกลาง
เป็นการคาดการณ์กลุ่มฝนที่จะมีการเคลื่อนตัวหลังจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
จะสังเกตว่าหลังจากนี้ในช่วงค่ำคืนนี้
จะมีกลุ่มฝนตกเป็นแนวยาวเลยทีเดียว
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกผ่านภาคอีสานตอนบน
เข้าสู่ภาคกลางตอนบนแล้วก็ไล่ยาวลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนักในค่ำคืนนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าครับกลุ่มฝนนั้น
จะตกต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดเลยทีเดียว
ตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนไล่ลงมาจนถึงภาคเหนือตอนล่าง
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาค
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อาจจะมีตกหนักหลายจุดเช่นเดียวกัน
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศด้วย
ส่วนพื้นที่ภาคใต้จะสังเกตว่าฝนค่อนข้างลดลงนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่สีเขียว
ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะเป็นพิเศษนั้น
สังเกตว่าปกคลุมค่อนข้างเยอะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับเกือบทั้งภาค
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาค
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงภาคอีสานตอนบนบางพื้นที่ก็มีโอกาสที่จะเจอฝนด้วยเช่นเดียวกัน
นี่คือความแปรปวนที่จะเกิดขึ้นนะครับ
โดยนอกจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่า
หนึ่งปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
ก่อนหน้านี้บริเวณหย่อมความกดอากาศสูงได้อ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ก่อนหน้านี้เอง
มีความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในเมืองของเราค่อนข้างเยอะ
ความชื้นก่อนหน้านี้ก็ทำให้เกิดกลายเป็นหมอกกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆต่างๆนั้น
เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
และแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือภาพของความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในพื้นทวีป
พื้นที่สีขาวที่ปรากฏจะสังเกตว่ามีการปกคลุมค่อนข้างเยอะ
บริเวณตอนบนจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่ง
เพราะว่ามีอากาศเย็นหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงกดไว้อยู่
จึงทำให้ความชื้นค่อนข้างน้อย
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่ความชื้นต่างนั้นจะค่อยลดลงไป
เพราะว่าจากการคาดการณ์เพราะว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
กำลังจะค่อยแผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนจากประเทศจีนนะครับ
ล่าสุดตอนนี้อยู่แถวบริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
คาดการณ์ว่าในช่วงกลางสัปดาห์จะแผลลงมาต่ำสุด
ก็คือจะมาอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แถวบริเวณเวียดนามตอนบนแล้วก็แถวสปลาวตอนบน
ลักษณะดังกล่าวก็จะทำให้อุณหภูมิในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีอากาศหนาวเย็นลงในช่วงหลังสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้หนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญก็คือ
เนื่องจากเวลามวลอากาศเย็นนะครับที่มาพร้อมกับความแห้งแผลลงมา
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศเกิดขึ้น
แนวปะทะกันส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณกลางประเทศ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
โดยเฉพาะใครที่จะต้องเดินทางสัญจรตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิกันบ้าง
ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะเป็นอย่างไร
โดยมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน

เพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นบวกกับอากาศเย็นที่แผลลงมา
ก็จะทำให้อากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ
โดยมีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต

โดยถ้าหากเรามาคำนวณอุณหภูมิตั้งแต่เช้าวันนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงเช้าของวันพุธ
เราจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
จากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในครั้งนี้นะครับ

พื้นที่สีเขียวเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นสบายนะครับ ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่
ขียวนั้นปกคลุมขอบขอบของพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้น ส่วนพื้นที่อื่นๆเป็นสีเหลืองนะครับก็คืออากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวมีความชื้นในอากาศค่อนข้างเยอะ วันพรุ่งนี้ยังไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับความชื้นยังคงเยอะ
พื้นที่สีเขียวลดลงนะครับไปอยู่ในแถวบริเวณฝั่งตะวันตก
ส่วนวันพุธครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีเขียวนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานตอนบนเริ่มเขียวแล้ว

พื้นที่สีเขียวก็จะค่อยปกคลุมหลายจุดในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ในวันนี้มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

ปะทะพอดีและที่สำคัญก็มีโอกาสได้รับอิทธิพลจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
โอกาสการเกิดฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือตั้งแต่ช่วงสายวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
อาจจะตกเยอะหน่อยในช่วง ค่ำวันนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ฟ้าดูฝนก่อนออกจากที่ทำงานก่อนออกจากบ้านนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปวนของสภาพอากาศนั้นเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ